แต่ว่าภาพต่อไปนี้จะบอกว่าหาดูยากไหม

อ่างอาบน้ำไม่ได้มีไว้ให้คุณชนะ

แต่ดันมีไว้ให้เจ้าตัวนี้

ดูดี ค่อยดูดีมันมืดนิดนึงมืดนิดนึง ไม่เห็นอะไรเลย
มองด้วยตาเปล่าคุณแทบจะไม่รู้เลยว่า
ในแท้งหรือในอ่างตรงนี้ มีอะไรอยู่ เออ

จนกระทั่ง พี่รัฐามาถึง แล้ว

มือหนึ่งจับอาวุธจับงู
พี่รัฐาตะเพียนทองมือหนึ่งของชุดปราบอสรพิษอ่างทอง
ใช้เหล็กตะขอเนี่ยควานลงไป
เกี่ยวหางงูเหลือมตัวนี้ขึ้นมา
เหตุนี้เกิดภายในห้องน้ำบ้านพักครู

ครูเจ้าของบ้านเนี่ยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าเข้าห้องน้ำ
แล้วมาเจอกับงูเนี่ยโผล่หัวขึ้นมา
จากไอ้ตรงอ่างที่เก็บน้ำไว้อะค่ะ

จ๊ะเอ๋อย่างนี้ตอนคุณกำลังจะอาบน้ำอะ

ช็อกแน่นอนแล้วคุณดูตัวอย่างใหญ่อุ้ย
พันลัดกันมาอย่างนี้เลยเหรอพี่รัฐา
โอ้โห โอ้โหคือเขาบอกว่าตกใจมาก
วิ่งออกมาหยิบโทรศัพท์แล้วโทรขอความช่วยเหลือเลย
พี่รัฐามาถึงใช้เวลาอยู่ห้านาทีเองคุณ
ก็พางูตัวนี้ออกมาจากแท้งน้ำได้ปลอดภัย
แล้วทีเด็ดนะจับงูเหลือมไปแล้ว

เมื่อกี้พางูอุ้มงูออกไปใช่ไหม
ไปแล้วป๊าบพี่รัฐาเขาไป ไป

ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วโพสต์เฟซบุ๊ก

พี่รัฐาซื้อเลขอะไร พี่ซื้อเลขซ้ำมากเลยค่ะ
ดิฉันจะบอกว่าเขาซื้อเลขหลังอันเดียว
แต่ฉันว่าเขาชอบใบนี้เขาเลย

นี่ดูการวิเคราะห์ของดิฉันก่อน

ว่าถ้าเกิดว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยใบนี้นะ
เตรียมเรียกพี่รัฐาว่าเจ๊ได้เลยเดี๋ยวเจ๊จะปิดซอยเลี้ยงจ้า
เจรัฐา เออเรียกคุณพี่ดีกว่า ไม่เรียกเจแล้วคุณพี่
เสียงหวานขึ้นเลยมาก็นั่นแหละค่ะเขาก็ว่ากันว่าใครที่เจองูก็จะไปเสี่ยงโดนเสี่ยงโชค
ไม่เว้นแม้แต่พี่รัฐาหลังจากที่เป็น เอฟ ซี ตลอดข่าวของเราแล้ว
ขอดูอีกสักรอบได้ไหม ไม่ต้องดิฉันจำได้
อยากดูอย่างอื่นเคยจริงอยาก จะดูอะไร จะดูอะไร
ทีมงานขึ้นภาพพี่รัฐาโชว์ลอตเตอรี่หน่อย

ไปตามให้มาจับงูเนี่ยนะ เริ่มมาช้า มัวแต่ เออ เพราะว่า
แต่งหน้าอยู่ เดี๋ยวมันต้องออกที เฮ้ยคุณ

แต่หลังอันนี้ไปจับก่อนได้ เดี๋ยวมันต้องออกไทยรัฐไง